พอมีคนทำไม่ดีแบบนี้คนที่เขาทำดีส่วนใหญ่ก็เสื่อมเสียเสียหายไปด้วยนะ
อย่างแท็กซี่อย่างนี้ผมก็เห็นใจนะพี่แท็กซี่ที่เขาขับดีมีมารยาท
ตั้งใจทำมาหากินเนี่ยพอเจอพวกที่ทำตัวไม่ดีเข้าไปเนี่ย
ถูกด่าเหมารวมหมดอย่างกรณีล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ที่โพสต์เอาไว้นะ
ทางเฟซบุ๊กบอกว่าไปเจอเหตุการณ์นี้งงเลย
ปกติก็ไม่ค่อยได้ขึ้นแท็กซี่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ครั้งเนี้ย
พอร์ตเลยพอเรียกแท็กซี่เขาบอกแจ็คพอร์ตแบบป๊อกเก้าเด้งอะ
คือเริ่มต้นด้วยการโบกแท็กซี่สีชมพูนะครับ
อ่าหมายเลขทะเบียนททหารสฤษีหนึ่งสองเจ็ดเก้า
ซึ่งผู้โพสต์บอกว่าไม่รู้จักชื่อไม่รู้ชื่อคนขับนะ
เพราะว่าเอาป้ายเหลืองเนี่ยพับเอาไว้เรียกไปแอร์พอร์ตลิงก์พญาไทย
พอก้าวขึ้นรถตกใจเลยฮะทันทีที่ก้าวขึ้นรถตกใจเลย
เพราะได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ปนกันไปหมดทั้งกลิ่นเหล้ากลิ่นอาหาร
ก็สังเกตไปดูที่ด้านหน้ารถอืมชัด
ค่ะ ชัดเจนเพราะมีขวดเหล้าขาวเสียบไว้ที่ข้างประตูฝั่งคนนั่ง
หนักกว่านั้นก็คือเจอกองผ้าลักษ
ค่ะแต่ลองเพ่งมองดีดีมันคนอะมันไม่ใช่กองผ้า
คนจริงนอนขดอยู่ที่ที่พักเท้า

คือคนโพสต์บอกหิวเลย กับแกล้มพร้อมเลย

ตอนบ่ายโมงนี่พี่จะรีบกินกันไปไหน
ประมวลเรื่องราวเอายังไงต่อดี

ไปก็ได้คิดว่าคงเอาตัวรอดได้
จะเมาไม่เมาอะไรก็ไม่อยากเอ่ยปากถามอะ
คือมันเดาได้โดยไม่ยากอยู่แล้วแต่ไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ที่หงุดหงิดมากมากก็คือขับรถเร็วมากทั้งเบียดทั้งปาด
ไฟแดงก็เร่งเครื่องสุดท้ายเบรกเอี๊ยดอยู่ไฟแดงหนึ่ง
เพราะว่าไฟเขียวที่แยกไฟแดงตรงป้อมตำรวจแยกจามจุรีพอดี
พอถึงจุดนี้ คนที่เขาโพสต์ที่เขาเป็นผู้โดยสารบอกยอม
ฮะเพราะว่าถ้าไปต่อไม่รู้ว่าจะพาไปตายที่แยกไหนอีก
จ่ายตังค์ตรงนั้นเลยหนึ่งร้อยบาทไม่มีทอนอีกฮะ ก็ไม่เป็นไร
แต่พอลงมาก็เข้าป้อมเลยฮะแล้วก็บอกตำรวจให้สกัดจับ
เพราะไม่อยากให้แท็กซี่คันนี้ไปรับคนอื่นต่อในสภาพแบบนั้น
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงต่ออย่างเงี้ยนะ
เขาก็โพสต์เอาไว้บอกว่าแจ้งตำรวจเรียบร้อยให้ไปสกัดจับนะครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยพูดคุยกับผู้โดยสารคนนี้นะครับที่ใช้แท็กซี่คันนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตกใจมากตอนนั้นไม่คิดว่าบริการขนส่งสาธารณะ
อย่างรถแท็กซี่จะเป็นแบบนี้แล้วช่วงที่เขาเรียกก็เป็นช่วง
บ่ายด้วย คนขับก็เมาแล้ว เป็นอันตรายมากกับผู้โดยสารแล้วก็
คนขับรถคันอื่นบนท้องถนน
ก็เรียกปกติเขาก็ขับ

ก็จะเห็นเป็นเหมือนกับ
ผ้าวางอยู่ตรงที่พักเท้าอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งผมก็เอ้ยทำไมวางแบบนี้อะไรอย่างนี้
พอมองไปมันไม่ใช่ผ้านะมันเป็นคน

มาเป็นถุงเลยแล้วก็แบบเหมือนพร้อมจกกินนะครับ
แบบเหมือนผมนั่งอยู่รถไฟเหาะ ซึ่งแบบเออมันผมก็ทนไม่ไหว
กระชากจี้จี้ตูดแล้วก็เบรกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ไฟแดงอย่างนี้ครับก็ จะผ่าให้ได้
แต่ว่าไม่ทันถ้าทันก็ไป
ใช่จังหวะนั้นครับก็เลยลงแล้ว

เท่าที่ฟังมาคนนี้ถือว่าเจอแบบโอ้โห จริง
นะแต่ก็เนี่ยแหละฮะเขาก็ตัดสินใจมาเปิดเผยเรื่องราวนะครับ
เพื่อเตือนกัน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราแจ้งเรื่องนี้ไปยังกรมการ
ขนส่งทางบกให้ช่วยตรวจสอบนะครับพอกรมการขนส่งทางบกได้
รับเรื่องก็เรียกเจ้าของรถแท็กซี่ตามหมายเลขทะเบียนที่เขาแจ้ง
เอาไว้ให้มารับทราบข้อกล่าวหาทันทีนะครับเจ้าของรถแท็กซี่
คันนี้ชื่อนายอาคมจารุจิตนะมาพบกับหัวหน้าฝ่ายตรวจการกองตรวจ
การขนส่งทางบก นายสมชัยราชแก้วเพื่อรับฟังคำตักเตือนแล้วก็
เสียค่าปรับพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่เขาเป็นเจ้าของ
รถค่ะแต่ไม่ใช่คนขับในวันนั้นค่ะเพราะให้คนอื่นเช่าขับรถก็
โดนปรับฐานไม่ยอมส่งประวัติคนขับรถให้กับกรมการขนส่งทาง
บกอันนี้ปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ยินยอมให้ผู้ไม่มีใบขับขี่รถ
ยนต์สาธารณะมาขับรถอันนี้ปรับอีก สองพัน บาท นายอาคมเจ้าของรถ
รับว่าเป็นความบกพร่องของตัวเองที่ไม่ตรวจสอบประวัติคน
มาเช่ารถไปขับให้ดีก่อน โดยมีเพื่อนที่รู้จักกันแนะนำมา
อีกต่อหนึ่งตอนแรกเห็นหน้าเห็นตาคนที่มาเช่ารถก็ไม่ได้
บ่งบอกแสดงออกว่าจะมีพฤติกรรมไม่ดีแบบนี้ ทราบชื่อคน
ขับก็เพียงว่านายยูนรู้แค่นี้ก็ให้เช่ารถแล้ว เช่ารถ
ขับไปได้สองวันก็เอารถมาคืนแล้วก็หนีหายแบบไร้ร่องรอย
ไม่สามารถติดต่อได้เขาก็อยากให้เรื่องของเขาเป็นอุทา
หรณ์สำหรับผู้ให้เช่ารถแท็กซี่ รายอื่นว่าตรวจสอบประวัติ
กันให้ดีก่อนเพื่อจะได้เป็นภาพลบภาพลักษณ์กับแท็กซี่ในสายตา

เรื่องไม่ทำอย่างนี้แต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
เรื่องเกิดผมก็ยังตกใจเลยผมเป็นเจ้าของรถ
ผมเห็นคลิปเห็นนี่ออกไปผมก็ไม่สบายใจอะ ก็เลยต้องเข้ามา
ครับ คือเช็คประวัติให้ดีก่อน ก่อนที่จะรับเขา ครับผม มันก็คือ อย่างเงี้ยอยากเคสผมเนี่ยไปตามก็ไม่ได้นะ มันเป็นหน้าที่ด้วยนะพี่ เป็นหน้าที่ด้วย อ่าบอก

มีคนแนะนำมาแต่คนที่แนะนำเขารู้จักกับกับที่มาขับกับผม เขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน คน

รอรับเงินส่วนต่างค่าเช่าแบบนี้นะครับ
ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบกก็ฝากเตือนนะครับว่า
รถแท็กซี่เองก็ต้องช่วยกันยกระดับมาตรฐานด้วยนะฮะ
จะได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีในสายตา
ประชาชนในการให้บริการนะฮะ
เพราะว่าแท็กซี่ถ้าให้บริการดี
ประชาชนมั่นใจเขาก็ใช้บริการ ใช่ค่ะ

ไปเรียกผ่านทางแอปนู้นแอปนี้อะไรอย่างนี้

แต่ก็ต้องแบบทำให้ถูกใจลูกค้าด้วยนะคะ